เขาบอกว่ามี มันก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยว
พ่อกับแม่หนูมาคุยด้วยว่าไม่ให้ตีหนู

เขาไม่เอาเรื่องหรอกลูก

หรอก ทำไมลูก

กลัวโดนตีหรือไงไหนบอกไหนบอกไหนบอกไหน เขายังไงเขาทำอะไร กลัวพ่อตี

ทำอะไรหนูหรอก เขาบอกว่ามี มันก็เลยบอกไปว่า เดี๋ยวต้อง

พ่อกับแม่หนูมาคุยด้วยว่าไม่ให้ตีหนู
ไม่ ทำอะไร วิ่งข้ามถนน เออเขาไม่
ใครเอาเรื่อง
และมาให้สีหนู
เขา วิ่งมาเนี่ยครับประมาณล้อล้อยางเนี่ย แล้วตะโกนเรียก

จนมาถึงหน้าปั๊มพีทีคนในปั๊มพีทีเขาเห็นเขาก็ได้ออกมาให้การช่วยเหลือ
หลบเข้าไปอยู่ในปั๊มเพราะว่า กลัวจะเกิดเหตุอันตราย เพราะว่ามันเป็นริมถนน
แม่เขามีอาการเขาก็โมโหครับที่ทางหน่วยงานเราแล้วก็ทางตำรวจไม่ให้ลูกไป เลย
เขาก็มีอาการ โมโหนิดหน่อยครับเขาก็พูดว่าที่ที่เขาทำนี้คือเขานัดกับพ่อพ่อของเด็กพ่อแท้ๆของเด็ก
ให้มารับแต่ว่าพ่อของเด็กไม่มารับ เขาก็โมโหเหมือนกัน โมโหทั้งพ่อเด็ก
ว่านัดกันแล้วแล้วก็ไม่มารับลูก บอกว่าอีกห้านาที จะมาถึงแม่เด็กเลย
ก็ทิ้งเด็กไว้ตรงนั้น ว่า ไม่น่าจะเกินห้าทีพ่อเด็กจะมาถึงตรงนั้น
แต่ความจริงแล้วพ่อเด็กไม่ได้มา ย้อนรถวนกลับมาที่เขาทิ้งเด็ก เขา
แล้วก็เขาก็ลงมาปักมือเรียก เด็กให้ขึ้นรถแต่ว่าทาง เรา ยังไม่ให้เด็กไป
เพราะเกรงว่า เด็กจะเกิดอันตราย กลัวแม่เด็กจะเอาไปทิ้งหรือเอา ตีเด็กไหมอะไรทำนองนี้
แม่เด็กก็มีอาการโมโห นิดหน่อย

ต่อว่าทางเราที่หน่อยทำไมไม่ให้ลูกเขาไป
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรืออะไรอย่างนี้เขา อ้างมาแบบนี้ครับ

จิทธาเมริกา